เป็นตัวเย็นมือชา หมดยัง

เอาให้หมด อืม โอ้
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฆ่าศึกจู่โจม

ต้องตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้เลยทีเดียว

ไม่ใช่ รังเกียจนะฮะหรือว่าเป็นการเผชิญ เป็นการ เผชิญ โศกนาฏกรรม เออเป็น อะไร เออเป็นอะไรฮะ เออ

คุณน้ำแข็งเอาส้มตำมาให้กินแล้วก็ชิมซะหน่อย
นี่ไงนี่สงสัย
ธาตุอ่อนหรือเปล่าดิฉันไม่เป็นอะไรเลย วางยาพิษผม
นะฮะช่วงนี้จะกินอะไรเนี่ยต้องระวังหน่อย
อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศชื้นอย่างที่ได้บอกไปว่าช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศที่มีความชื้นเยอะที่เราได้สัมผัสกันว่าโอ้โหตอนเย็นๆทำไมมันรู้สึกร้อนอบอ้าวจังเลยเนี่ย
เป็นความชื้นจากแสงแดดส่วนหนึ่งความชื้นจากไอน้ำส่วนหนึ่ง
นึกสภาพไอน้ำร้อนเดือดแล้วพัดเข้ามากับลมเจอกับแดดโอ้โห
ก็เลยร้อนเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ในวันสองวันนี้แดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เพราะว่าเป็นแดดของฤดูหนาวนะฮะเวลาสังเกต

รวมกับความชื้นฤดูฝนรวมกันสองอย่าง
ก็เลยร้อนเป็นพิเศษในระยะนี้

เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้น่าจะมาเร็วแน่นอน
ต้นตุลาเราคงได้รู้สึกอากาศเย็นกันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไง
ความร้อนละอุที่เราได้เจอกันจะหมดไปเมื่อไหร่

เขาบอกว่าตอนนี้ก็พัฒนาความเร็วลมต่อเนื่อง
เป็นไต้ฝุ่นที่คาดการณ์ว่าอีกไม่กี่วัน
ก็จะกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะครับ

หอบเอาความเย็นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณ
ทางตอนบนเหนือเมืองไทยของเรานะครับ
แน่นอนก็แผ่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับ

จึงแรงเป็นพิเศษเช้าบางจุดบางพื้นที่ในที่สูงเนี่ยนะครับ
ยอดภูต่างก็จะรู้สึกอากาศเย็นบ้างนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับก็พบว่า
กลุ่มฝนกลุ่มเมฆที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่ม

ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับ

อากาศที่มีลักษณะความแห้งเนี่ยนะครับ
ดันเอากลุ่มฝนเลื่อนลงไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
ในวันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ

แดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการที่

กระแสลมจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว
แน่นอนครับหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อกระแสลม
แล้วก็เป็นตัวที่ดึงเอาลมหนาวมาแรง

การว่าหลังจากนี้จะเบี่ยงขึ้นไปเฉียดบริเวณทางตอนบนของไต้หวันนะครับ
แล้วก็จะเข้าไปในบริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ

ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นก็ต้องระวังกันหน่อย
มีโอกาสที่จะได้เจอกับพายุลูกนี้สูงเลยทีเดียวจากการคาดการณ์

สังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาฝนเนี่ยนะครับ
ฝนค่อยมีการเคลื่อนที่ต่ำลงมาเรื่อยนะครับ
ก็ไปตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างซะส่วนใหญ่

ที่มีการปกคลุมอยู่ในพื้นที่รอบเราเนี่ยนะครับ
สังเกตว่าภาคเหนือเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ

แบบนี้ก็ทำให้แดดแรงเป็นพิเศษ
ส่วนนี้ครับเป็นภาพรวมของบริเวณความกดอากาศสูง
สังเกตว่ามีเป็นแถวเป็นแพร่เลยนะครับ
ซึ่งมีฟ้าฟ้าเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้อากาศมีความแห้งนะครับ
ส่วนบริเวณที่เห็นเป็นสีแดงเมื่อสักครู่นี้
ก็คือจุดนี้นะครับก็คือพายุของไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่าจ่ามีนะครับ

แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ยังอยู่แถวนี้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าอากาศเย็นอากาศแห้งจากตอนบนของประเทศไทย
ก็คือแถวจีนเนี่ยค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
กันไว้ไม่ให้พายุขึ้นฝั่งสักที

จนเป็นพายุที่มีกำลังแรงนะครับ
คือตอนนี้คงต้องเตรียมอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามี

รอดรอดรอดอื้อหือเอาให้หมดเอาให้หมด Still vibrating my jeans.